คุณผู้ชมคะนี่คุณผู้ชมส่งไลน์มา

ข้าวผัดกุ้งสดทำเองแกงเทโพ
แล้วมีอะไรกะเพราใส่หอยแมลงผู้ใส่ถั่วฝักยาว
ผัดไทยกับน้ำเปล่าไม่หวานไม่เค็มแน่นอน
ค่ะแหมพูดเมนูอาหารแบบนี้เราก็หิวอะ
นี่ขนาดเรายังหิวนะแล้วไปดูตัวเงินตัวทอง
มันโดนกระป๋องเนี่ยคอบปากคอบตากินข้าวกินน้ำไม่ได้

แล้วมีพลเมืองดีเนี่ยจะเข้าไปช่วยเอาดูพร้อมกันก่อนค่ะ
โอ้โหน่าสงสารน่าเอ็นดู

ค่ะเราเคยเห็นปลากระป๋องแต่นี่มันเป็นตัวเงินตัวทองติดกระป๋องแบบนี้
แล้วจริงมันต้องใช้ลิ้นในการสัมผัสนะ

แต่ตอนนี้แลบลิ้นออกมาไม่ได้นะฮะ
โดยนางสาวสาวิตรีสวยสมอายุ สี่สิบเก้า ปี
เป็นนักพัฒนาชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลชายฤทธิ
ที่อำเภอเมืองอ่างทองเป็นเจ้าของคลิปนี้เนี่ยนะคะ
โพสต์คลิปนี้บนเฟซบุ๊กแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าช่วงบ่ายของวันที่เจ็ดกันยาที่ผ่านมา
เธอก็ขับรถพาแม่กลับบ้านจากบ้านน้าที่อำเภอวิเศษชายชาญ
ทีนี้พอขับรถมามาถึงริมถนนคลองบางแก้ว
อยู่ห่างจากบ้านเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตร
ตัวเงินตัวทองนี่แหละค่ะอยู่บนถนน
แล้วหัวของมันเนี่ยแปลกคือมีกระป๋องติดอยู่
ทีนี้คุณสาวิตรีเลยจอดรถเลยค่ะ

ส่วนกระป๋องที่มันติดอยู่ที่หัวมันปิดไปถึงตาของมันเลยนะ

แต่ตัวคุณสาวิตรีก็กลัวไง

แต่กระป๋องมันแน่นมากจริงเคลียร์อยู่หลายรอบ

เพราะว่ามองไม่เห็นอยู่แล้วแล้วมีใครมาเขียอะไรแบบนี้
ปรากฏว่ามันวิ่งหนีเข้าป่าหายไปเลย
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตายร้ายดียังไง
เพราะว่าให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาหาแล้วนะ

สงสัยกระป๋องจะติดอยู่ที่หัวมันน่าจะหลายวันแล้ว

ปกติจะมีพวกตัวเงินตัวทองอยู่เยอะมันเป็นป่าเงียบไงคุณ

มันก็ออกมาหากินมันไม่มีใครรบกวน
นี่ตอนคลิปตอนที่เขาพยายามเอาไม้มาเขีย
ดูสิคือมันก็คงตกใจแหละ

ใช่คือเธอก็โพสต์นะ
แล้วเธอบอกว่าเธอโมโหคนมักง่าย
นี่คือไม่ยอมทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง
ไม่ยอมใส่ถุงมัดปากให้เรียบร้อย
แล้วเวลาสัตว์มาคุ้ยเขียกินเศษอาหาร

ถ้าเกิดว่าช่วยไว้ได้มันก็มีชีวิตรอด
แต่ถ้าเกิดว่าช่วยไม่ได้เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะตายหรือเปล่า

จะได้ไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับสัตว์
ครับก็ภาวนานะขอให้กระป๋องมันหลุดไป
แล้วตอนนี้มันก็มีชีวิตตามปกตินะครับ